รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันนะคะ
ดีใจเสมอเวลาที่มีหลายๆคนส่งคำถามเข้ามาและบอกว่าฟังอยู่ทุกอาทิตย์เลยนะคะ
หวังว่าน่าจะได้วิธีคิดจากชีวิตของหลายคนที่ส่งคำถามเข้ามาด้วย
ดูแลเรื่องของใจก็จะห่วงไปถึงเรื่องของปัญหาทางกายด้วยนะคะ
อัตราของผู้เสียชีวิตที่มากขึ้นเรื่อย
ยังไงก็ตามเราต้องลดภาระของคุณหมอและคุณพยาบาลทั้งหลายนะคะ
บุคลากรด้านการแพทย์ทั้งหลายด้วยช่วยกันป้องกันตัว
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องของการลงทะเบียนวัคซีนแล้วนะคะ
คุณหมอยืนยันเสมอว่าฉีดเถอะครับอย่างน้อยไม่ได้ป้องกันตัวเองอย่างเดียว
เราป้องกันคนอื่นด้วยนะคะเหมือนคนที่ถืออิดคนละก้อนนะคะ
เรากำลังจะช่วยกันสร้างกำแพงเพื่อป้องกันประเทศเราจากโควิด สิบเก้า นะคะช่วยกัน
ช่วยกันเข้าใจนะคะว่ามีหลายคนที่กลัวอยู่ในเรื่องของผลข้างเคียง
คุยกับคุณหมอหลายท่านคุณหมอเป็นคนยืนยันเองว่า
วัคซีนทุกชนิดมีผลข้างเคียงที่แตกต่างกันไป เพียงแต่แค่รักษาดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะคะ
แล้วถ้าบังเอิญว่ามีผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นก็รีบปรึกษาแพทย์อย่างน้อยที่สุดเมื่อเทียบกันนะคะ
ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นกับผลลัพธ์ที่ได้จากการร่วมกันฉีดวัคซีน
ผลลัพธ์มันดีแตกต่างกันมากนะคะมาช่วยกันช่วยกันมาดูคำถามของวันนี้สิ
อันนี้ค่ะส่งมาสวัสดีค่ะพี่อ้อยคะตอนนี้หนูอายุสามสิบมีครอบครัวแล้ว
อยู่กับสามีมาสามปี มีลูกด้วยกันหนึ่งคน แต่ความสัมพันธ์ของเราไม่ได้เริ่มต้นจากความรักนะคะ
ต้องย้อนให้ฟังก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยหนูไปเที่ยวกับเพื่อนจนได้ไปเจอสามีของหนู
ตอนนั้นเขาเองเนี่ยเป็นเพื่อนของเพื่อนค่ะ หนูไม่ได้ชอบอะไรเขา
อันนี้คือที่น้องยืนยันมา หนูเองเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วด้วย
แต่วันนั้นดื่มหนักมากค่ะจนหนูไปต่อกับเขา
แล้วก็เกิดพลาดท้องขึ้นมา ตอนแรกตั้งใจจะเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียว
แล้วไปเอาเด็กออกอุ๊ยอันนี้ก็ไม่เห็นด้วยนะคะ
เพราะว่าหนูยังไม่พร้อมแล้วก็ไม่อยากให้แฟนหนูเสียใจ
แต่สุดท้ายความแตกบ้านผู้ชายรู้เข้าเขาก็ขอให้หนูเก็บลูกเอาไว้

ก็เลยทำให้หนูต้องเลิกกับแฟนในตอนนั้นแล้วก็เลยแต่งงานมาอยู่กับสามีคนนี้แทน
ที่บ้านสามีค่อนข้างมีฐานะค่ะเขาดูแลหนูดีมาก
ใช้ชีวิตได้สบายเลยแต่เรื่องการอยู่แบบสามีภรรยาของเราทั้งคู่
ปรับตัวกันยากมาก
เราแทบเข้ากันไม่ได้เลยมีเรื่องทะเลาะกันทุกวัน
หนูเองยังเสียใจที่หนูต้องเลิกกับแฟนของหนู
ก็เลยกลายเป็นความเจ็บปวดในหัวใจ แต่พอหลังจากคลอดลูกมา
ก็เหมือนลูกเป็นสายสัมพันธ์ที่ทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น
สามีรักลูกมากทำหน้าที่พ่อได้ดีหนูก็เห็นใจ
และพยายามเข้าใจเขามาเรื่อยๆ จนอยู่ด้วยกันมาได้สองปีกว่าๆค่ะ
หนูจับได้ว่าสามีมีผู้หญิงอีกคน
ก็เลยขอคุยกับเขา เขาก็บอกว่าก็เขาไม่ได้รักหนูเลยไง
ตั้งแต่ต้นเขารักผู้หญิงคนนั้นแต่เขาจะรับผิดชอบนะ
และให้เราเป็นที่หนึ่งตลอดเป็นแม่ของลูกแบบนี้ไง
แล้วให้ผู้หญิงคนนั้นเป็นโลกอีกใบของเขาไม่มายุ่งเกี่ยวกับเรา
เขาบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยหนูน่าจะเข้าใจนะ
และคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะเขารู้แล้วว่าหนูก็ไม่ได้รักเขาไม่ใช่หรือ
แต่ความจริงหนูเองเริ่มผูกพันกับเขาไปแล้วค่ะ
เห็นไหมคะนะปัญหาจากการเริ่มต้นแบบ
ยังไม่ได้เรียนรู้ใจค่ะล่วงเกินร่างกายเพราะเมานะคะ
หนูเครียดมากเพราะไม่รู้จะไปปรึกษากับใคร
ก็เลยตัดสินใจทักไปคุยกับแฟนเก่าค่ะเขาก็มาสารภาพกับหนูว่า
เขารอหนูมาโดยตลอดไม่เคยตัดใจจากหนูได้เลย
ซึ่งหนูเองก็ยังรักและก็สงสารเขามากเขาบอกว่า
ถ้ามีเรื่องทุกข์ใจให้มาหาเขาได้ตลอด ต่อให้ตอนนี้
เขาดูแลหนูกับลูกไม่ได้แต่ก็ไม่เคยตัดใจจากหนูเลยนะ
พอหลังจากรู้ปั๊บหนูสับสนมาก
ตั้งแต่ตอนที่คุยวันนั้นจนวันนี้หนูยังไม่ได้ติดต่อเขาอีกเลย
เพราะสับสนไปหมด ควรทำยังไงดีคะ
หนูควรจะทำใจอยู่ในบ้านนี้เก็บเรื่องนี้เป็นทุกข์เอาไว้คนเดียว
โดยที่บ้านสามีไม่ต้องรู้เพื่อให้ครอบครัวเรายังดีต่อกัน
เป็นพ่อแม่ลูกกัน หรือว่าหนูควรกลับไปคุยกับแฟนเก่า
ก็ไหนๆสามีเขาก็เลือกมีความรักได้ไม่แคร์หนูอยู่แล้ว
หนูก็ควรมีความรักได้เหมือนกัน หรือหนูควรจะตัดปัญหา
เดินตรงเข้าไปบอกที่บ้านสามีเลยค่ะว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
หนูควรเลือกทางไหนดีคะพี่อ้อยคะ โอ้โห
ถ้าไม่มีลูกนะน้องคงตัดสินใจทำอะไรต่อมีอะไรได้ง่ายกว่านี้ค่ะ
คือในวันที่ใจสับสนโอละหมานอย่าเพิ่งผลีผลามตัดสินใจนะ
พี่อ้อยว่าคือไม่ว่าที่มาคืออะไรที่ไปสำคัญที่สุด
เพื่อนของเพื่อนจนท้องที่สุดแล้วชีวิตในตอนนั้นนะคะ
น้องก็เลยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไป ปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้
ก็เลยไม่มีอะไรเหนือความคาดหมายบางคนบอกไม่เป็นไรหรอกตัดสินใจไปก่อนเลย
ตายเอาดาบหน้า แล้วตายทุกดาบจริงๆนะคะ
เมื่อไม่ได้เริ่มต้นด้วยความรัก ผูกมัดกันด้วยความรับผิดชอบ
มันเลยเป็นอีหลอปแบบนี้แหละค่ะ คือบังเอิญว่าน้องเป็นคนส่งคำถามเข้ามา
พี่เลยอยากให้เป็นวิธีคิดกับใครที่ฟังพอดแคสต์อยู่นะคะ
ท่องเอาไว้ค่ะ สติ สติ สติ จะปาร์ตี้ขนาดไหนอย่าเมาไม้จนได้สามีโดยอุบัติเหตุนะคะ
ชีวิตของผู้หญิงคนนึงพลิกผันเลยนะมีลูกด้วยกันแบบไม่ได้รักด้วย
ยังไม่ได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ต้องกลายเป็นแม่
ที่สำคัญอย่าให้ลูกรู้สึกแย่ที่เกิดจากความพลาดหรือบังเอิญนะคะ
คือต้องเตือนกันเลยแหละ
คือถ้ารู้ว่าครองสติไม่ไหวก็ต้องคุมกำเนิดให้ทันนะคะ
พอมาถึงวันนี้น้องอาจจะบอกว่าก็ย้อนกลับไปแก้อดีตไม่ได้ไงคะ

เพื่อชดเชยอดีตที่ไม่ค่อยงดงามของเราเท่าไหร่
ที่สำคัญหัวใจของลูกน้องมองข้ามไม่ได้นะคะ
ปัญหาไม่ได้อยู่แค่มีผู้ชายสองคนจะเลือกคนไหนดีอะคะ
แต่มันอยู่ที่เราจะเป็นพ่อแม่แบบไหนให้ลูกได้เรียนรู้และดูเราเป็นตัวอย่าง
นอกใจได้แม่นอกใจเป็น น้องว่าลูกจะว้าเหวแค่ไหน
สามีบอกว่าไม่ได้รักเราแล้วเอาผู้หญิงอีกคนมาเป็นตัวสำรอง
เขาเองก็ดูทำตัวเป็นศูนย์กลางจักรวาลไปหน่อยนะคะ
เขาไม่ได้คิดถึงหัวใจของผู้หญิงทั้งสองคนเลยอะว่าจะรู้สึกยังไง
แม่ของลูกอะก็ให้ตำแหน่งเมียหนึ่งแล้วไง
เดี๋ยวนะไม่มีใครอยากเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
ทุกคนอยากเป็นอันดับเดียวของสามี ถ้าไม่รักกัน
ก็บอกเลิกให้จบจบอย่ามาคบซ้อน สำหรับผู้หญิงอีกคน
ที่สามีบอกว่ารัก เขาจะอยากเป็นตัวสำรองจริงเหรอคะ
ผู้หญิงดีที่ไหนคะจะอยากได้เวลาเหลือๆของผู้ชายกับภรรยาของเขาอะ
ฝ่ายชายเองก็อย่าคิดนะว่าตัวเองคือของสูงค่าที่ผู้หญิงต้องแลกมาด้วยความอดทน
และดูถูกความเป็นคนของผู้หญิงทั้งสองคนไปหน่อยนะพี่ว่า
ทีละเรื่องค่ะน้องแก้ปัญหาทีละคนไม่เกี่ยวกันนะผู้ชายสองคนนี้
กับสามีค่ะถ้าวันหนึ่งต้องแยกกันไปลองคิดดูก่อนนะ
เราดูแลตัวเองและดูแลลูกได้มากขนาดไหนคิดไปไกลๆก่อน
จะได้หาทางรับมือนะคะเราอะทำมาหากินเองได้ไหม
ไม่อย่างนั้นนะคะสามีจะดูถูกเราล่ำไปว่าไปไหนไม่รอดหรอก
เพราะว่าต้องพึ่งพาเงินของเขา คราวนี้เขาก็เลยสามารถทำอะไรยังไงก็ได้ไง
เธอต้องทนดิเพราะไม่ไม่กลัวเหรอไม่มีคนเลี้ยงดูนะ
ทางเลือกของเราก็จะน้อยลงไปอีก ถ้าน้องยังดูแลตัวเองและลูกไหว
ทางออกก็จะมีมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าไม่มีอาชีพอะไรเลย
และน้องบอกว่าต้องทน ทนแบบที่เรียกร้องอะไรไม่ได้
ก็ต้องยอมอยู่ในเงื่อนไขของเขานะคะและถ้าเป็นแบบนั้น
น้องก็ต้องเอาความสุขของเราไปผูกไว้ที่ลูก เขาแค่คนเลี้ยงดู
ส่งเสียเลี้ยงดูและพ่อของลูกแต่ไม่ใช่สามีแล้ว
เพราะเขายืนยันแล้วไงคะเขารักผู้หญิงคนอื่น
แต่น้องทำใจไหวไหมล่ะการยื้อคนหมดใจไว้ใกล้ตัว
หัวใจเราจะทรมานที่สุดนะคะ แต่จะเรียกว่าหมดใจก็คงไม่ใช่สักทีเดียว
เอาเรียกว่าไม่เคยมีใจแล้วกัน ถ้าสรุปกับตัวเองแล้วว่าน้องจะเดินต่อ
หรือว่าจะพอแค่นี้ก็ต้องดูว่าขั้นตอนต่อไปของทางเลือกที่น้องเลือกคืออะไร
ถ้าเลือกจะเดินต่ออยู่กับคนไม่รู้จักพออีกสักระยะ
พี่อ้อยว่าควรหางานนะ หางานหาการทำ
วันไหนพอจะบินได้ด้วยตัวเองค่อยคุยกับเขา
ว่าเราไม่เอาแล้วนะ ฐานะสามีภรรยาหรือฐานะเมียหนึ่งเนี่ย
เป็นแค่พ่อของลูกและแม่ของลูกดีกว่าหย่ากันไปให้จบ
คราวนี้อยากจะไปคบกับใครก็ไป เพราะต่อให้น้องบอกว่าน้องทนได้
แล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ยน้องอย่าลืมนะคะ สามีพูดเต็มปากนะว่ารักเขา
เกิดคนที่เขารักกดดันขึ้นมา ให้สามียุติความสัมพันธ์กับเรา
น้องคิดว่าเขาจะทำไหมล่ะ ใครจะยอมให้ผู้หญิงที่ตัวเองรัก
เป็นตัวสำรองตลอดไปแล้วให้ผู้หญิงที่ไม่ค่อยรักเท่าไหร่
ได้สิทธิพิเศษอะไรต่อมีอะไรมากมาย ถ้าวันหนึ่งคิดไปไกลกว่านั้นอีก
ผู้หญิงคนนั้นมีลูกเหมือนกัน น้องว่าเขาจะจัดการยังไงอะคะ
จะซ่อนผู้หญิงคนนั้นไว้ตลอดไปเหรอ พี่ว่าไม่
ถึงได้บอกว่าต้องคิดกันยาวๆเข้าไว้ไงคะและต้องตอบตัวเองให้ได้ว่า
จะยอมรับเงื่อนไขแย่ๆของเขาได้ไหม ไม่ว่ายังไงนะ จะทำอะไรก็ตาม
เลือกสิ่งที่ถูกต้องไว้ก่อนและความถูกต้องจะปกป้องเราค่ะ
ไม่ว่าใครจะมาก่อนหรือมาหลังไม่สำคัญเท่าอย่าคบซ้อน
ให้เกียรติคำว่าแม่ในตัวเองก่อน พ่อทำในสิ่งแย่ๆไปแล้วคนหนึ่งค่ะ
เราไม่ต้องทำในสิ่งที่เลวเสมอกัน อย่างน้อยนะคะ ฉันไม่ได้นอกใจไง
เอาไว้จบกับเธอเมื่อไหร่อยากจะไปเรียนรู้ใครสุดแท้แต่ใจน้องเลย
ไม่ห้ามด้วย ไม่มีใครการันตีได้นะคะอันนี้อีกส่วนหนึ่งนะ
แฟนเก่าที่เขาบอกว่าเขาเฝ้ารอเรามาตลอด จะรักเราจริงจังแค่ไหน
ไม่มีใครตอบได้ค่ะเพราะความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลก
ตรงนั้นค่อยว่ากันไป โลกนี้ไม่ได้มีผู้ชายแค่สองคน
ถ้าน้องจะทนต้องถามตัวเองด้วยว่าทนเอาอะไร
ถ้ายังพอมีแรงบันดาลใจให้ทน ก็ต้องทนต่อด้วยความเข้าใจนะคะ
แต่ถ้าทนทนทนแล้วไม่รู้ว่าได้อะไร หวงความสุขของตัวเองและลูกเข้าไว้ค่ะ
ในบ้านไม่ได้ศักดิ์แต่ว่ามีคนอยู่ครบและจะจบที่อบอุ่นเสมอไป
ถ้าลูกรับรู้ได้ว่าในบ้านเนี่ยมีแต่ความหมางเมินใส่กัน
พ่ออยู่ทางแม่อยู่ทางมีระยะห่างกันมากเกินไป
บางทีการแยกย้ายกันไปแต่ยังเป็นพ่อของลูกและแม่ของลูกที่แคร์หัวใจลูกเป็นใหญ่
เจอกันเมื่อไหร่ก็มีแต่สิ่งดีมอบให้แก่กันและกันลูกอาจจะอบอุ่นกว่านะคะ
ความอบอุ่นความสุขของลูกคือสิ่งสำคัญค่ะไม่ใช่ทนทนทนทนให้ได้บ้านมีกันครบครบ
แต่ว่ากลับไม่อบอุ่นเลย ทบทวนคุยกับตัวเองให้จบก่อน
ตอนนี้น้องแค่อยากโดดไปหาคนเก่าเพราะรู้สึกว่าแหมสามีเรายังเลือกคนอื่นได้เลย
ไม่ใช่ค่ะคิดดีๆเราเคยผิดพลาดจากการเลือกมาแล้วครั้งหนึ่ง
ทุกการตัดสินใจมีความเสี่ยงนะคะแต่อย่างน้อยใช้เวลาเถอะ
เวลาจะช่วยทำให้ตัดสินใจได้ว่าทางเลือกต่อไป
ต้องยังไงนะถึงจะเสี่ยงน้อยหน่อย หัวใจคนแค่กำปั้นนะคะ
ไม่พร้อมที่จะเจ็บซ้ำแค่เปลี่ยนคนมาทำให้เจ็บ
ย้ำกับน้องเสมอว่าเป็นคุณแม่แล้วยิ่งต้องคิดดี
เพราะชีวิตตอนนี้เนี่ยน้องมีคนอีกหนึ่งคนที่ต้องดูแล
จะเลือกแต่ถูกใจจนลืมความถูกต้องไม่ได้
จริงนะวันนี้พี่กลับรู้สึกว่ากับคนเก่าอะ
เขาจะรักน้องมากขนาดไหนพี่ไม่รู้ แต่เอาจริง
น้องรักสามีแล้วและกำลังเสียใจที่เขานอกใจ
ก็เลยอยากจะทำอะไรสักอย่างให้รู้สึกได้ว่า
เธอทำฝ่ายเดียวเป็นเหรอฉันก็ทำเป็นเช่นเดียวกัน
วันนี้ความรักไม่ใช่การประชดค่ะเพราะผลของการประชด
จะไปตกอยู่ที่ลูกนะคะคิดดีๆนะ
ฝากเตือนไปยังผู้หญิงหลายๆคนค่ะอย่าชิงมีสามีโดยอุบัติเหตุ
ในที่สุดแล้วระยะยาวมันไม่มีความสุขนะ
ถ้าเริ่มต้นด้วยคำว่ารักเดินหน้าต่อไปจะเบื่อกันบ้างอะไรกันบ้าง
อย่างน้อยวัตถุดิบที่ชื่อว่ารักก็ยังสามารถดึงกันได้
เริ่มต้นไม่มีวัตถุดิบเลยคือไม่ได้รักซะหน่อย
โอ้โหเดินหน้าระยะยาวยังไงยังไงความเบื่อก็ทำหน้าที่เหนือกว่าความรักไงคะ
เพราะฉะนั้นตั้งสติดีๆเลือกใครสักคนเลือกคนคนนั้นแบบที่เรามีความรักกับเขามากพอ
ค่อยเดินหน้าใช้ชีวิตคู่ต่อไปด้วยกันนะคะ
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เคร่งครัดกับตัวเองล้างมือบ่อยๆหน้ากากอนามัยยังต้องอยู่ติดตัว
วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ ดี เจ